ก็วันนี้ถือว่าเป็นการเรียนออนไลน์
สำหรับน้องทุกระดับชั้นเป็นวันที่สองแล้วนะ

ช่วงประมาณ สิบหก พฤษภาคมกลางเดือน
ทุกปีเลยแหละ ใช่ครับแต่ว่าในครั้งนี้นะครับ
ก็มีการเลื่อนเปิดเทอมไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ

ระบบเรียนทางไกลล่มนัทพลโวเด็กสนใจเยอะ
ผู้ปกครองยังโอดว่าขาดเงินในการซื้ออุปกรณ์นะครับ
ใช่ค่ะเรื่องของอุปกรณ์นี่เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าเด็กเขาจริงเขาก็อยากเรียนแหละ
แต่ว่าผู้ปกครองไม่มีความพร้อมในการหาอุปกรณ์ให้

คุณผู้ชมครับหลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการ
เลื่อนการเปิดเทอมจากเดือนพฤษภาคม
ไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
เมื่อวานี้มีการเปิดการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ
และผ่านระบบออนไลน์

ระบบแรกคือผ่านหน้าจอทีวีเนี่ยสิบเจ็ดช่องฟรีทีวีนะครับ
แล้วก็ระบบออนไลน์ก็แล้วแต่ทางโรงเรียนด้วยนะครับ
จะมีความพร้อมเรื่องอุปกรณ์อย่างไร
แล้วก็ทางบ้านของเด็กจะมีความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์อย่างไร

สำหรับคุณครูสำหรับโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับ
ปรากฏว่าเกือบทุกจังหวัดเลยก็มีปัญหาเหมือนกันครับ

การปรับจูนหาช่องสัญญาณบางท่านปรับจูนไม่เป็น
หรือบางทีหาไม่เจอสัญญาณมันล่ม
ทางบ้านที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองซึ่งไม่มีทีวีแล้วก็โทรศัพท์
บางบ้านครอบครัวยากจนถึงขั้นไม่มีแม้กระทั่งไฟฟ้าใช้
ก็จะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ
เราไม่สามารถที่ว่าจะซื้อให้เขาได้หมดกับทุกคนนะพี่
เพราะช่วงนี้งานการก็อย่างว่านะพี่ย่ำแย่นิดนึงอะค่ะ
ถ้าคนเขามีโทรศัพท์ที่ดีกว่าเขาอาจจะได้เรียน
แต่ถ้าสำหรับหนูเนี่ยครอบครัวนี้นะคะ
มันก็ไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าเราต้องเพิ่มต้องหาของสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้น
นะคะ ใช่มัน ก็จะยากสำหรับเราแต่คนอื่นอาจจะง่าย อืม ก็
คือทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับหลายครอบครัวเหมือนกันนะ
คือเขาก็เห็นด้วยกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
แล้วก็ระบบออนไลน์ในช่วงการประบาดโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ
แต่ก็มีการประสบปัญหาคือไม่มีอุปกรณ์
เพราะมีข้อจำกัดเรื่องเงินอันนี้ปัจจัยสำคัญเลย
โทรศัพท์และโทรทัศน์บางบ้านมีเพียงเครื่องเดียว
ขณะที่มีลูกถึงสี่คนทำยังไงล่ะ
เด็กแต่ละคนต้องเรียนหน้าจอแต่ละจอ
ไม่มีเงินซื้อนะครับต้องไปซื้อใหม่
ก็คงไม่มีปัญญานี้ชาวบ้านบอกมาแบบนี้นะครับ
ก็ต้องรอให้เปิดเทอมอย่างเดียวเลย
เมื่อวานก็ถือว่าเป็นการปูพื้นก่อนนะ
ปูพื้นก่อนจะเรียนจริงและเด็กก็ปูพื้นจริง

เพราะว่าเมื่อวานมีภาพที่ผู้ปกครอง
แชร์ภาพบรรยากาศของเด็ก
โดยเฉพาะเด็กระดับอนุบาลนะฮะ
นี่ร่วงกันเป็นแถวเลย

คุณพ่อคุณแม่ซื้อโต๊ะให้แล้วแต่ลงไปนอนกับพื้นนะ

แล้วดูเด็กคนนี้ หงายเก๋งเลย นะฮะ

เรียนออนไลน์วันแรกได้ผลดีเกินคาดกันเลยใช่ไหมคะ
บ้านนี้จากสิ่งที่คิดผ่านไปห้านาที
เจอความเป็นยิงเป็นจริง ของเล่นเกลือน
เกลือนไปจ้าเด็กก็ยังหันไปเล่นของเล่นแทน
นี่ผู้ปกครองบางคนบอกเรียนออนไลน์วันแรก
บันเทิงมากค่ะ บันเทิงมากจ้ะแม่จ๋า
ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะส่วนแม่ละเพลียเลย
คือคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ประชดนะ
บ้านก็ถามบ้านอื่นบ้านอื่นเป็นไงคะ
บ้านนี้ตามภาพเลยค่ะเรียนออนไลน์นะฮะ
แล้วก็บางบ้านก็บอกว่านี่ก่อนเรียนตั้งใจ
ผ่านไปสิบนาทีโอ้โหตาปิดเลยหนูเอ้ยนะฮะ
แล้วก็เด็กบางคนนะแต่งตัวสวยเลย
เรียนออนไลน์ตั้งใจเรียนมาก
แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเลยตั้งใจเรียนมาก
แต่ปรากฏว่าผ่านไปยี่สิบนาทีนี่เดินไปเตียง
จากหน้าจอเดินไปเตียง
นะครับก็เด็กนะคุณเนาะโดยเฉพาะเด็กอนุบาล
หรือว่าปฐมเด็กเล็กเนี่ยก็สมาธิน้องเขาจะอยู่หน้าจอได้ไม่นาน
เด็กบางคนบอกว่าอยากไปเรียนพร้อมกับเพื่อนมากกว่า
อย่างน้อยได้หันไปหาเพื่อนได้เห็นเพื่อนเรียนด้วย
เห็นเพื่อนตั้งใจเราก็ตั้งใจตามไปด้วยนะครับ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปที่ครูขับรถยนต์ไปเจอกลุ่มเด็กนักเรียน
กำลังขับรถจักรยานยนต์บนท้องถนนเมื่อวานนี้
ทั้งที่จริงแล้วต้องเป็นวันแรกที่ต้องเรียนออนไลน์กันนะครับ
ก็เลยปรากฏเป็นภาพแบบนี้นะครับ

นี่เรียนออนไลน์เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขตเขาจะให้ครูออกไปเยี่ยมตามบ้านนะ
ทำไมเรียนออนไลน์ขี่รถเล่นอย่างเงี้ย ฮะเนี่ยเขาให้คณะครูออกไปถ่ายรูปไปเยี่ยมไปเรียนที่บ้านไปดูที่บ้านนะเนี่ย นั่นแหละ
คุณครูก็ตามเลยนะฮะ เออ ออกมาทำอะไรลูกเรียนออนไลน์สิลูก
นะฮะ นะครับก็บ้านท่านเป็นยังไงบ้างคุณผู้ปกครองที่รับชมข่าวอยู่นะครับ
ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ผ่านทางไลน์หน้าจอหน่อยนะครับ
เพราะเมื่อวานหลายคนก็ถามว่าแต่ละบ้านเป็นยังไงกัน
บางคนบอกพักก่อนนะลูกนะพักก่อน

คือลงพื้นที่แหละครับไปเยี่ยมบ้านของนักเรียน
ที่โรงเรียนศรีมหาโพธิแล้วก็โรงเรียนป่า
โมกวิทยาภูมิที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก็ไปดูเรื่องของความพร้อมในการเรียน
หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการ

และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

จัดให้ออกอากาศการเรียนการสอน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผย
ว่ายืนยันว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ก็โรงเรียนต่างพร้อมจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน
หากไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ถ้ายังมีการแพร่ระบาดจะต้องปรับแผนให้นักเรียนที่บ้านเนี่ย
เรียนที่บ้านกันก่อนให้นักเรียนเรียนที่บ้านกันก่อน
ผ่านช่องทางศึกษาทางไกลเสริมด้วยระบบออนไลน์
ก็ต้องประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันเหมือนกันนะ

จะกระทบต่อเด็กในการเปิดเทอมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้หรือไม่
ช่วงนี้น้องหนูตั้งใจเรียนกันนะครับ
หน้าจอนะฮะปรับวิถีใหม่ของน้องนะครับ

หาที่เรียนเนี่ยอาจจะไม่หนักมากนะคะ